คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ

คือเจ้าหน้าที่สนที่กำลังร้อยกว่านายเลยนะ
เข้าไปล้อมจับต่างด้าวได้คาป่ารกทึบนะครับ

ที่คนต่างด้าวสร้างเพลิงพักพิงอาศัยกันอยู่กว่าร้อยกว่าคน

ส่วนที่กำลังกับฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอด
ทหารตำรวจตระเวนชายแดนรวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย
โอ้โหปฏิบัติภารกิจกันตั้งแต่เช้ามืดแล้วครับ

ร่วมกันวางแผนเข้าปิดล้อมพร้อมกันสามจุดในเขตเชิงเขา

หลังจากที่มีชาวบ้านแจ้งมาว่าพบบุคคลต่างด้าวจำนวนมาก
บซ่อนตัวอยู่ในป่ารกทึบนะครับ
ท้ายชุมชนชาวไทยภูเขา
หมู่บ้านเจดีโคะเขตอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเดินเท้านานกว่า ยี่สิบ นาที

แล้วก็กระจายกำลังในการปิดล้อม
พบแรงงานต่างด้าวที่กำลังนั่งล้อมวงผิงไฟ

เนื่องจากทนสภาพอากาศที่หนาวเย็นไม่ไหว
เพราะออกจากตรงจุดผิงไฟใช่ไหม

จากนั้นเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นภายในเพลิงพัก
คราวที่สร้างติดกันรอบพื้นที่ป่า

แล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวบุคคลต่างด้าวสัญชาติพม่า

โดยไม่มีเอกสารการเข้าเมืองตามกฎหมายได้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบราย
นำตัวไปสอบสวนและทำประวัติที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองตาก
ก่อนจะผลักดันออกนอกประเทศตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
การสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่าแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้
รวมตัวกันลักลอบเข้าตามแนวชายแดนไทยพม่า

ก่อนจะเดินเท้าลักลอบเข้ามาสร้างเพลิงพักชั่วคราว
กลางป่าท้ายหมู่บ้านชาวไทยภูเขา
เพื่อที่จะเข้ามาหางานทำในช่วงตรุษจีน
เพราะในพื้นที่ต้องการแรงงานเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรจำนวนมาก
แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่มาจับกลุ่มตัวได้ซะก่อนนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็ร่วมกันในการป้องกันเรื่องของอาชญากรรม

เพื่อสร้างความมั่นใจกับประชาชนและนักท่องเที่ยว
ที่จะมาท่องเที่ยวในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอด
ในช่วงตรุษจีนนี้ก็เลยเกิดเป็นปฏิบัติการตั้งแต่เช้ามืดขึ้นนะครับ